รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสี่สิบรายนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ที่เชียงใหม่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เขาเปิดอาคารนี้เป็นอาคารที่พักสำหรับญาติผู้ป่วยโควิดค่ะ
แล้วเขาคิดค่าบริการแค่คืนละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
โดยเขาใช้ที่ดินตรงนี้ของโรงพยาบาลนะคะอาคารนี้สูงสี่ชั้น
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ญาติของผู้ป่วยโควิดสามารถมาพักได้
ชั้นหนึ่งเขาจะให้เป็นที่พักสำหรับผู้สูงอายุ
ชั้นสองจะเป็นของผู้หญิงชั้นสามจะเป็นของผู้ชาย
ส่วนชั้นสี่จะเป็นที่พักของญาติ
แล้วเขาจะมีห้องน้ำแยกกันด้วยมีกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
โดยที่นี่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เขาบอกว่าพร้อมรับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เองหรือว่าทุกจังหวัดในภาคเหนือ
ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยเดินทางมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัด
บางคนก็เจอปัญหาเรื่องที่พักก็สามารถมาพักที่นี่ได้
แล้วก็มีผู้มีอุปการะคุณเนี่ยนะคะก็อนุเคราะห์
มีการร่วมบริจาคทุนทรัพย์ต่างมาให้จัดสร้างอาคารนี้
อาคารนี้เปิดให้เป็นบริการที่พักจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนะคะ
แล้วทุกวันนี้มีคนมาเข้าพักแล้วด้วย
เขาคิดค่าบริการวันละห้าสิบบาท
ดังนั้นคนที่จะเข้ามาพักได้จะต้องเป็นผู้ป่วย
แล้วก็จะต้องเป็นญาติของผู้ป่วย
และมีใบนัดของทางโรงพยาบาลเท่านั้น
ถึงจะสามารถมาเข้าพักที่นี่ได้นะคะ